ส่วนข่าวแรกคุณผู้ชมครับเรื่องของโควิดสิบเก้า
ไปดูมติของสบคกันก่อนนะครับปรับพื้นที่
อนุญาตให้ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ในร้านอาหาร
ขณะเดียวกันมีการมาตรการรับมือสงกรานนี้เราจะทำยังไงกันดี
จะได้เล่นไหม สาดน้ำประแป้งคงอด
แต่อยากจะให้ยึดเกี่ยวกับเรื่องของประเพณีเอาไว้นะฮะ
ที่ประชุมใหญ่สบคที่มีท่านนี้ครับนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะฮะ
ในฐานะท่านผู้ในการสบคด้วยมีมติเห็นชอบขยายระยะเวลา
ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทั่วราชอาณาจักรขยายไปกี่ครั้งแล้วล่ะเนี่ย
สิบเจ็ด ครับนะฮะออกไปอีกสองเดือนจากวันที่หนึ่งเมษายนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เน้นให้คงมาตรการป้องกันโรคแบบบูรณาการ
ปรับพื้นที่ควบคุมสีส้มให้เหลือ ยี่สิบ จังหวัด
และพื้นที่เฝ้าระวังสูงสุดสีเหลืองเพิ่มเป็น สี่สิบเจ็ด จังหวัด
พื้นที่สีฟ้าสีฟ้าคืออะไรลืมหรือยังครับ
นำร่องท่องเที่ยวไงฮะเพิ่มขึ้นเป็นสิบจังหวัด
สำหรับพื้นที่สีเหลืองผับบาร์ที่เปิดเป็นร้านอาหาร
จำหน่ายและดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ได้ในร้าน
ไม่เกินห้าทุ่มนะครับส่วนพื้นที่สีส้มยังคงห้ามเช่นเดิม
การปรับมาตรการครั้งนี้ยังถูกจับตาไปถึงกรณีการท่องเที่ยว
เทศกาลสงกรานที่จะมาถึงนี้นะครับ
โดยสบคท่านเน้นย้ำให้ประชาชนนะฮะที่จะต้องเดินทาง
ส่วนการจัดงานนะครับให้เป็นไปตามสถานการณ์ของแต่ละพื้นที่
อนุญาตให้จัดงานตามประเพณีนะตามประเพณีเนี่ยได้
แต่งดกิจกรรมสาดน้ำประแป้งแล้วก็ปาร์ตี้
หลังกลับจากเทศกาลก็มาสังเกตอาการตัวเอง
การปรับมาตรการเพื่อรับมือเชิงท่องเที่ยวเป็นยังไง
ประเทศไทยตั้งแต่หนึ่งเมษายนนะครับ
เมื่อเดินทางเข้าประเทศต้องปฏิบัติดังนี้แบบเทส
ผู้ควบคุมยานพาหนะหมายถึงอะไรอะคนขับเครื่องบิน
คนขับเรือที่มาจากต่างประเทศนะฮะนะครับ
ที่ไม่มีฐานปฏิบัติการในประเทศไทยในกักตัวห้าวันครับ
อย่างไรก็ตามนะครับสบคยังกำชับทุกหน่วยงานให้ติดตามและประเมินสถานการณ์
หลังการผ่อนปลนให้ร้านอาหารในพื้นที่อนุญาต
แล้วก็สถานการณ์ผู้ป่วยหลังเทศกาลสงกรานอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็มีความชัดเจนนะคะสำหรับสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงนะคะ